แล้วก็สังคมก็สนใจข่าวนี้นะคะ

จริงผู้ป่วยคนนี้ก็ไม่ได้มั่งมีอะไรค่ะ
เขาโดนตะปูตำเขาโดนสังกษีบาด
ก็ขาบวมนะจะไปรักษาที่โรงพยาบาลบัวใหญ่
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ให้ทำการรักษาทันทีนะ
ให้นั่งรออยู่บนรถเข็นรออยู่เป็นชั่วโมง
เรื่องนี้กลายเป็นพาดหัวข่าวที่น่าตกใจแบบนี้
ว่าโรงพยาบาลปล่อยให้ผู้ป่วยตายคารถ
ตายค่ะช็อกตายคารถเข็นเลย
ทีนี้ทางโรงพยาบาลจะว่ายังไงเดี๋ยวฟังข่าวนี้ให้จบนะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทางญาติของผู้เสียชีวิต
เขาก็นำศพนายสมพงศ์สามหมออายุสี่สิบหกปี
ที่เป็นผู้ป่วยช็อกตายบนรถเข็นเนี่ยนะคะ
นำตัวผู้เสียชีวิตมาตั้งสวดบำเพ็ญกุศล
ที่สาราวัดเสมาใหญ่ที่บัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งญาติของผู้ตายเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเก้าโมงของวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
โดยญาติคือนายพันธุ์เนี่ยนะพานายสมพงศ์เนี่ยไปที่โรงพยาบาลบัวใหญ่
เนื่องจากนายสมพงศ์เนี่ยขาบวมเพราะว่าโดนตะปูตำโดนสังกษีบาด
พอไปถึงเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ให้นายสมพงศ์รอคิวตรวจอยู่บนรถเข็นนั่นแหละ
แล้วเมียของนายสมพงศ์เนี่ยนะเป็นคนเข็นรถเข็นให้
บอกกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าคุณหมอคะคุณหมอคะคุณพยาบาลคะ
สามีอาการน่าเป็นห่วงมากเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ให้นั่งอยู่บนรถเข็น
หลายชั่วโมงไม่ได้เรียกไปตรวจไม่ได้เรียกไปรักษาสักที
คือเหมือนให้รอคิวรอคิวการรักษานะฮะ
ท้ายที่สุดนายสมพงศ์ช็อกคารถเข็นเลย
ทางเจ้าหน้าที่รีบนำตัวนายสมพงศ์ไปปั๊มหัวใจ

ทางโรงพยาบาลบอกด้วยว่านายสมพงศ์เสียชีวิต

เดี๋ยวต้องไปฟังเสียงญาติของผู้เสียชีวิตหน่อยนะคะ

ไม่พอใจเลย เห็นคนไข้ที่นั่ง

รถลากรถเข็นอยู่นั่นแหละ ถ้า
ตายที่ตายที่บนเตียงอยู่ในมือหมอเนี่ย
จะไม่ติดใจอะไรสักอย่างหรอก

ที่คนป่วยถึงปล่อยให้ตายได้อย่างนี้

หมอไม่ได้บอกอะไรก็นั่งรอคิว

บอกว่าโอ้โหทำไมปล่อยคนไข้ให้นั่งรอคิวแบบนี้
ไม่สนใจใยดีเลยนะครับ
แล้วก็อยากฝากไปถึงโรงพยาบาล
ขอให้รักษาคนรวยคนจนให้มันเท่าเทียมกันหน่อย
นะครับคือกลายเป็นประเด็นแหละว่าทำไมต้องปล่อยให้รอคิว
ตายคารถเข็นทำแบบนี้กับคนไข้คนป่วยได้ยังไงนะฮะ
นี่ดูสิครอบครัวเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร

ที่สำคัญผู้ตายนายสมพงศ์เป็นเสาหลักของบ้านเลย
ต้องทำงานเลี้ยงดูลูกชายลูกก็เรียนอยู่
ห้า เอาภรรยาที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ก็มีอาการป่วยทางสมองด้วย
ครอบครัวยากจนบ้านก็ไม่มีอยู่
ทุกวันนี้ต้องไปอยู่ที่บ้านญาตินะคะ
งานศพก็เหมือนกันคุณพอนายสมพงศ์เสียชีวิตแล้วเนี่ย

บริจาคเงินเอาใครมีห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งก็บริจาค
ทีนี้บอกว่าอยากให้โรงพยาบาลชี้แจงหน่อย
ทำไมถึงปล่อยให้คนไข้ช็อกตายคารถเข็นแบบนี้
ญาติพูดตรงกันเลยนะเสียใจก็เสียใจ
ไม่พอใจก็ไม่พอใจด้วยที่โรงพยาบาลทำแบบนี้
บอกว่าโรงพยาบาลไม่ดูดำดูดีเลยนะครับ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางด้านนายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่
ผอโรงพยาบาลบัวใหญ่เนี่ยนะคะออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวนายสมพงศ์
แล้วก็บอกว่ามอบให้คณะกรรมการโรงพยาบาลบัวใหญ่
นำโดยหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลและคณะไปให้กำลังใจ
เอามอบเงินสดให้ห้าพันบาทช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น
ทีนี้โรงพยาบาลเองก็ช่วยค่าทำศพด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะนัดญาติของผู้เสียชีวิต
มาทำเรื่องขอรับการช่วยเหลือตามมาตรา สี่สิบเอ็ด อันนี้ตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับความเสียหายจากการบริการทางการแพทย์ จะได้เงินการช่วยเหลือเนี่ย สี่แสนบาทส่วนลูกลูกเรียนอยู่ป ห้าใช่ไหม ครับ
ตอนนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเองก็ปรึกษากับนายกอบตเสมาใหญ่
จะพิจารณาหาแนวทางในการช่วยเหลือระยะยาวต่อไป
แล้วอย่างหนึ่งการเสียชีวิตของผู้ป่วย
โรงพยาบาลบอกว่าจะทบทวนทีมงาน
เกี่ยวกับการพัฒนาการทำงานของโรงพยาบาลในโอกาสต่อไป
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเป็นความผิดพลาด

หลังจากนี้จะปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแหละ
เรื่องของการปล่อยคนไข้ให้นั่งรอด้วย
นะครับโรงพยาบาลก็พยายามแสดงความรับผิดชอบเต็มที่เหมือนกันนะครับ